ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะจะถือเป็นวันแรกที่ทางสำนักพระราชวังค่ะ
เปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์นะคะ
ไทยรัฐทีวีค่ะได้มีการสรุปเส้นทางที่จะเดินเท้าเข้าไปภายในพระบรมมหาราชวัง
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
สักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเบื้องหน้าพระบรมโกศณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังกำหนดให้ประชาชนเข้าได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป ในเวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ยกเว้นช่วงมีพระราชพิธีบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยให้เดินเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีผ่านประตูพิมารชัยศรี
เลี้ยวขวาไปอย่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
เมื่อถึงประตูกำแพงแก้วด้านตะวันออกของพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดแถว
จากนั้นให้เดินผ่านประตูกำแพงแก้วด้านตะวันออก
เพื่อขึ้นสู่พระที่นั่งด้านมุกตะวันออกของพระที่นั่ง
เมื่อเข้าสู่ภายในพระที่นั่งให้นั่งพับเพียบ
โดยพับขาไปทางขวาและจึงก้มลงกราบตรงหน้าพระบรมศพ
ให้กราบหนึ่งครั้งโดยไม่แบร์มือ
จากนั้นให้กราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร
ที่ประดิษฐานใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสามครั้ง
เสร็จแล้วให้ลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ทางมุกด้านเหนือ
เลี้ยวซ้ายออกประตูกำแพงแก้วด้านตะวันตกของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
จากนั้นให้เดินออกจากพระบรมมหาราชวัง สู่ถนนมหาราช ทางประตูศรีสุนทร และประตูเทวาภิรมย์ตามลำดับ
การเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ทางสำนักพระราชวังได้ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนห้ามบันทึกภาพใดๆและแต่งกายสุภาพในชุดไว้ทุกข์คือสีดำ
โดยสุภาพบุรุษให้สวมเสื้อมีปก กางเกงขายาว งดสวมกางเกงยีนส์ และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
สำหรับสุภาพสตรีให้สวมชุดมีแขนไม่รัดรูป กระโปรงยาวคลุมเข่าหรือผ้าถุง งดสวมกระโปรงยีนส์และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ส่วนชาวเขาสามารถสวมชุดชาวเขา ชุดลูกเสือสำหรับลูกเสือ ชุดนักเรียน นิสิต นักศึกษา ที่ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษานั้นๆ